ก็เตะกันทั่วโลกนะครับ ทั้งที่สหรัฐอเมริกาหลายเมืองในยุโรปรวมทั้งสิงคโปร์ในเอเชียนะครับ
แชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสเกมนี้จารุจิบุฟฟอนอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลี
ยิงไกลลูกนี้แต่ว่าบอลหลุดกรอบออกไป
พลิกขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง
ปีที่แล้วฟอร์มไม่ดีนะครับมาอยู่กับโซนซีในสัญญายืมตัว
ทีมเก่าในเวลาสามนาฬิกาห้านาที
เทรนเนอร์ชาวเยอรมันไม่สนเสียงวิจารณ์นะครับ
หลังถูกมองว่าใช้เงินมหาศาลเสริมทัพนักเตะในช่วงปิดฤดูกาล
เพราะมองว่าเม็ดเงินที่ใช้ไปคุ้มค่าครับ
ในการนำนักเตะที่มีคุณสมบัติที่เขาต้องการมาเสริมทีม
ซึ่งมีเยาวชนจากทั่วโลกกว่า หกสิบ ประเทศเข้าร่วม
โดยเฉพาะจังหวะที่โดนทำฟาวและออกอาการ overacting นะครับ